เดี๋ยวพาไปดูกันต่อค่ะไปดูไอ้ไข่กันหน่อยครับ
หลายวัดหลายพื้นที่เลยพาไปที่วัดดำเนินสะดวกที่ราชบุรีก่อน
คนเนี่ยเดินทางมาเยอะเลยเนี่ยนะคะมาเพื่อที่ต้องการจะแก้บนไอ้ไข่
นี่ดูบรรยากาศสิคะคุณผู้ชม คือเขามาไหว้ขอพรแล้วพอประสบความสำเร็จ
ก็จะมีการเอาน้ำแดงเอาชุดทหารชุดตำรวจของเล่นเอาประทัดมาจุดถวาย
ทีนี้ได้คุยกับนางสาวน้องเป็นชาวอำเภอดำเนินนี่แหละ
เขาก็เอาเงินสดมาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมาแก้บน บอกว่าโอ้โห
คือเขาก็ได้โชคใหญ่มาเนี่ยแหละค่ะ น่าจะได้โชคใหญ่อยู่นะ
เอาเงินตั้งแสนกว่าบาทมาแก้บนเนี่ย ใช่แปลว่าโชคต้องใหญ่กว่าเงินแก้บนมากเลย
แล้วก็วันที่มากราบไหว้ไอ้ไข่เนี่ยนะขับรถกลับบ้านหลังจากที่ทำธุระเสร็จ
ทีนี้ตอนกำลังจะถึงบ้านเหมือนกับมีอะไรดนใจก็ไม่รู้
ทำให้ขับรถมาที่วัดดำเนินสะดวกพอมาถึงปั๊บก็เข้าไปทำบุญ
แล้วก็เจอรูปเหมือนไอ้ไข่ก็ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ก็ขอบอกว่าอยากให้มีโชคลาภแบบใหญ่ๆเลยทีนี้พอได้รางวัลแล้วเนี่ย
ก็เลยเอาเงินมาถวายสร้างอุโบสถไม้ไผ่วัดดำเนินสะดวก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ราชบุรี ทีนี้เดี๋ยวให้ดูให้ดูภาพนี้หน่อย คุณผู้ชมครับ
ทีมงานขอภาพนี้นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูดี
อากับกิริยาของผู้หญิงคนนี้ท่าทางเนี่ย เหมือนรำไหมคุณสืบสกุล
ก็รำนะแต่ว่า รำท่า แปลกๆนั่ง รำนอนรำเนี่ยนะฮะ ล้ม ตัวนอน ใช่
ถูกต้องบางคนดูแล้วก็บอกว่าเหมือนกับงูเลื้อยอะแต่ชาวบ้านเขาเห็นคลิปนี้เห็นภาพนี้เขาบอกว่า
นี่คือการประทับร่างทรงพ่อปู่มุจรินพญานาคาราช
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนเมื่อกี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะคือท่าทางก็แปลกเหมือนกัน
อันนี้นี่สองคนเนี่ยจะมีคนนึงเหมือนกับลำแบบเอียงเอียงเอ็นเอ็นนอนไปแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเขาพระทองที่ชะอวดนครศรีนะคะเมื่อวาน
หลังจากที่อาจารย์โหนพุทธพรแข็งแรงพร้อมกับคณะเนี่ย
มีการถวายวัตถุมงคลแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่ให้กับวัด
ทีนี้ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เช่าบูชาได้รวบรวมปัจจัยมาสมทบ
เรื่องของการสร้างโบสถ์แล้วพอเจ้าหน้าที่วัดขนย้ายรูปปั้นไอ้ไข่
คุณผู้ชมเอามาวางไว้ในห้องโถงนี่แหละค่ะ
อันนี้เป็นจังหวะที่พอขนย้ายมาแล้วผู้หญิงทั้งสามคน
ก็มีอาการแบบที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ผู้หญิงคนที่ร่ายรำแปลกเนี่ยนะคะคือเธอชื่อนางสาวชิลีนี

แล้วเธอเคยประทับร่างทรงปู่พญานาคาราช

คนกลางเนี่ยค่ะที่ไร่รำอยู่เนี่ยนะ
แล้วตอนที่ระหว่างขนย้ายวัตถุมงคลเนี่ย

อันนี้คือด้านในเกิดแบบนี้ดูด้านนอก
เขาบอกว่าด้านนอกเป็นพระอาทิตย์ทรงกรด

ก็เชื่อว่าจะมีแต่สิ่งดีจะมีแต่ความเป็นสิริมงคลเข้ามา
ทีนี้ทางด้านพระมหาอารยนันต์อนันโทเจ้าอาวาส
ท่านก็บอกว่ารูปปั้นแล้วก็เหรียญไอ้ไข่
ที่ญาติโยมนำมาถวายที่วัดเนี่ยนะคะ มีที่มา เพราะว่าฝันเห็นไอ้ไข่ บอกว่าอยากที่จะมาอยู่ที่วัดเขาพระทอง ตอนแรกเนี่ยก็ คิดว่าจะปฏิเสธเหมือนกันนะ เพราะไม่อยากให้เกิดความขัด
แย้งไงคุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้
มันมีเรื่องเกี่ยวกับวัดเจดีที่นครศรี
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านเนี่ยก็ไม่อยากให้แบบเกิดการขัดแย้ง
แต่สุดท้ายค่ะกรรมการวัดก็มีมติ เห็นตรงกัน
บอกว่าสิ่งที่ประชาชนเอามาถวายรับไว้เถอะ
แล้วทางท่านเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองเนี่ยนะเขาก็ยืนยัน
ว่าวัดเขาพระทองไม่ได้เป็นผู้จัดสร้างวัตถุมงคลไอ้ไข่นะ
มีแต่ชาวบ้านนำมา ถวาย เออก็ยืนยันแบบนี้ ครับอืม